ตลอดกู้โลก
โอ้โหลิงอะไรเยอะแยะมาคุยขยะแบบนี้
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะคือปัญหาที่ชาวบ้านบริเวณหาดสมิลาจังหวัดสงขลาเนี่ยเขาเจอกันอยู่
ลิงมาคุ้ยขยะเกลือนกลาดแบบนี้อันตรายด้วยแล้วก็สกปรกด้วย
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะล่าสุดเทศบาลนครสงขลาเขาได้จัดการปัญหานี้แล้ว
แต่จะจัดการแบบไหนที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ ติดตามกันในช่วงตลอดกู้โลก พาคุณผู้ชมไปเดินหาดสวยๆกันนะคะ ที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของไทยค่ะ หาดสมิลาอำเภอเมืองจังหวัด
สงขลานะคะคุณผู้ชมแต่เห็นหาดสวยแบบนี้ก็มีปัญหาเรื่องการจัดการขยะและปัญหาฝูงลิงที่มันอาศัยอยู่บนเขาน้อยค่ะ
มันมักจะลงมาคุ้ยเขี่ยหาอาหารตามถังขยะแบบนี้คุณผู้ชม ดูแล้วเป็นภาพที่ไม่สวยงาม แล้วก็ดูแล้วนักท่องเที่ยวก็หวั่นเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากลิงด้วยนะคะ
แน่นอนค่ะพอมันลงมาแบบนี้นอกจากมันมาคุ้ยขยะแล้วมันยังมารอรับอาหารจากนักท่องเที่ยวด้วยกลายเป็นปัญหาเรื้อรังที่ยังแก้ไม่ตกสักทีนะคะ
แต่ว่าล่าสุดทางเทศบาลนครสงขลาได้หาวิธีแก้ปัญหาลิงคุ้ยถังขยะเรียบร้อยแล้ว
นี่เลยค่ะการสร้างอาคารทิ้งขยะที่บริเวณชายหาดแหลมซิมิลาทำแบบนี้ไว้หลายจุดนะคะ
พอทำเป็นลักษณะเหมือนอาคารแบบนี้ลิงเข้าไปไม่ได้แล้วค่ะ
ลิงเข้าไปไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาลิงคุ้ยขยะอีกต่อไป
ลักษณะของอาคารทิ้งขยะเนี่ยคล้ายกับตู้โทรศัพท์เหมือนกันนะคุณผู้ชม
เป็นการสร้างสร้างเป็นโดมเป็นหอคอยเป็นอาคารแบบนี้ขึ้นมา
โดยการใช้ตระแกงเหล็กปิดกั้นทั้งสี่ด้าน
ส่วนแต่ละด้านก็จะมีท่อนะคะเพื่อที่จะให้เรายื่นมือไปทิ้งขยะได้
ด้านในค่ะก็มีการนำถังขยะเอามาวางเอาไว้ตรงกลางตรงนี้ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมก็สามารถทิ้งขยะเข้าไปอย่างง่ายได้
ถึงเวลาขยะเต็มเจ้าหน้าที่เทศบาลก็มาเก็บขยะออกไปแบบนี้นะคะ
ซึ่งตลอดทั้งวันจะมีพนักงานเทศบาลคอยดูแลเปลี่ยนถังใหม่อยู่ตลอด
เพื่อไม่ให้ขยะล้นส่งกลิ่นเหม็นรบกวนนักท่องเที่ยว
และที่สำคัญเลยนอกจากได้ร่างความสวยงามแล้วเนี่ย
ยังแก้ปัญหาลิงไม่ให้มาคุ้ยเขียดถังขยะได้อีกต่อไป
จึงถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาขยะที่เรื้อรังมาตลอดได้อย่างสำเร็จนะคะ
นอกจากจะทำให้นักท่องเที่ยวสบายใจแล้วทัศนียภาพก็สวยงามด้วย
แล้วก็ทำให้การจัดการขยะง่ายขึ้นด้วย
ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วได้รับการแก้ไขแบบนี้
ก็ทำให้ชาวเมืองสงขลารวมถึงนักท่องเที่ยวชื่นชมการแก้ปัญหาของเทศบาลได้เป็นอย่างดีนะคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการแก้ปัญหาและการจัดการขยะในแหล่งท่องเที่ยวนั่นเอง
ซึ่งทางเทศบาลนครสงขลาบอกมานะว่าไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์แนวคิดหรือไอเดียในการสร้างอาคารทิ้งขยะแบบนี้เลย
เพราะฉะนั้นนะคะลองดูค่ะหน่วยงานไหนเจอปัญหาแบบนี้อาจจะไม่ใช่ลิงนะ
อาจจะเป็นหมาเป็นแมวหรือว่าสัตว์อื่นๆเนี่ยลองทำดูค่ะเพื่อความสวยงามและความน่าอยู่ของโลกใบนี้นะคะ
ศุกร์หน้าค่ะคุณผู้ชมจะมีเรื่องราวดีๆเพื่อช่วยกู้โลกอย่างไรติดตามกันได้ในตลอดกู้โลก